นะคะจำได้ไหมคะตำนานนางงามคนนี้นะคะ

ไฟล์ไงไฟล์เบลูเรีย
ตอนนั้นคือนางร้องไห้สลามงเลย
วันที่น้องสละมงแถลงข่าวฉันไปทำข่าววันนั้น
นี่ไงคุณผู้ชมดูแล้วสงสารไฟล์มาก
ตอนนั้นคืออินมากจากวันนั้นสู่วันนี้
ไฟล์เวรุลีผันตัวมาเป็นนักแสดงค่ะ
รับบทนางร้ายค่ะตบตีตลาดแตกทุกเรื่อง

คุณผู้ชมชีวิตดีดีไปไหนรู้ไหมคะ

ไม่ใช่เชียงใหม่นะคะไม่ใช่ตลาดบางกะปินะคะ

อยู่ที่นู่นนะคะแล้วตอนแรกจะไปแค่สองเดือน
ไปมาติดใจไปหกเดือน
ก็แฮปปี้ก็คือเอาพูดตรงเจ้าเนื้ออยู่นิดนึง

แต่คุณผู้ชมกลับมาแล้วนะคะล่าสุดกลับมา
เราก็ตกใจนึกว่าจะได้แต่งงานเพราะนางคบมาเกือบสิบปีนะคะ
ปรากฏว่าล่าสุดวันเกิดนะคะอ้าวเลิกไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง

คืนดีแล้วคุณผู้ชมเนี่ยต้องอัปเดตกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ส่วนเรื่องอัพสวยทำศัยกรรมเนี่ยคือก่อนไปนางก็
พูดตรงเนาะหน้าอกนางสะบึ้ม

มีการแก้ไขมาให้มันแบบกระชับมากขึ้น ถูกต้อง
ถูกต้องก็เลยบอกว่าจะทำอีกหรือเปล่า
ฟังทั้งหมดจากน้องไฟล์เวรุลีตำนานสละมงกันค่ะ
จริงเราก็ใจอ่อนเนาะความเป็นผู้หญิงอะไรอย่างนี้
พอเหมือนพอมันไม่ได้คุยกันมันก็คิดถึงกันอะไรอย่างนี้ค่ะ

มากนะตัวจริงแล้วดูชุดด้านข้างถ้าสังเกตนี่เป็นไง